คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ร้านอาหารอีสานแห่งหนึ่งที่เมืองทองธานี
เจ้าของร้านกับหลานสาวถูกทำร้ายร่างกาย

ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวมิ้วจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
แต่ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ถ้าดูเวลาตามภาพก็เกือบเกือบห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ร้านอาหารอีสานที่เมืองทองธานีปากเกร็ดนนทบุรี
ผู้ก่อเหตุนี่ประมาณสัก เจ็ดแปด คนมารุมทำร้ายร่างกายพ่อค้าร้านอาหารอีสานนะคะ
หลานสาวอยู่ในที่เกิดเหตุก็พยายามจะเข้าไปช่วย
กลายเป็นว่าถูกรุมทำร้ายทั้งคู่เลยนะคะ
ทำร้ายเสร็จกลุ่มผู้ก่อเหตุก็หนีไปเลย
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรปักเกร็ดลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
พบคนเจ็บสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชลประธานปากเกร็ด
ในค้ออายุสามสิบห้าก็คือเจ้าของร้านอาหารอีสานนะคะ
นางสาวมุ้ยอายุยี่สิบสองหลานสาวทั้งคู่เนี่ยแผลเต็มตัวเต็มหน้าไปหมด
จากการตรวจสอบของตำรวจได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
เมื่อคืนวันจันทร์ สิบสาม มีนาคม
ค้อเจ้าของร้านอาหารอีสานกับเพื่อนเขาไปเที่ยวคาราโอเกะ
แล้วไปเจอกับกลุ่มคู่กรณี
กลุ่มคู่กรณีหาว่าในค้อมองหน้า
นี่หาว่ามองหน้า
มีเรื่องกันไปแล้วรอบหนึ่งในร้านคาราโอเกะนะคะ
แล้วก็มีคนมาช่วยก็จับแยกกันไปทั้งสองฝ่าย
คือภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นกลุ่มเพื่อนของในค้อเนี่ยเหมือนกับโมโหนะคะ
อันนี้ตอนที่เขามีเรื่องกันใช่ไหม
เดี๋ยวมีคนพยายามจะจับแยกอะแยกกัน
คือวันนั้นในคาราโอเกะตรงนี้เนี่ยวันนั้น

แต่เขาคือคนเจ็บที่ร้านขายอาหารอีสาน
ใช่เพราะว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังจะมีเรื่องกันแล้วคนมาจับแยก
เหมือนกับเพื่อนเพื่อนของค้อเนี่ยเขาไปเอาเรื่องกับคนที่ไปทำร้ายของไปทำร้าย
คือจะเห็นว่าเพื่อนค้อโมโหค่ะ
เพื่อนค้อเป็นคนที่โมโหแล้วก็ถีบประตูร้านคาราโอเกะ

ก็เลยสงสัยว่านี่คือต้นเหตุหรือเปล่า
วันนั้นเขาก็เกือบเกือบแล้วเพื่อนมาแยกอย่างนี้
แยกกันค่ะก็นึกว่ามันจะจบเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
นึกว่ามันจะจบเพราะว่าเนี่ยก็จากวันนั้นมาจนถึงเมื่อคืนคือมันก็สามวันแล้วอะค่ะ
คงจะแบบเก็บความแค้นเอาไว้หรืออย่างไร
ทีนี้ยกพวกไปรุมใส่ในค้อ
เราส่งตินะคะนักข่าวของเรากิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขไปที่สภ.ปากเกร็ดไปตามความคืบหน้าทางคดี
วันนี้ตำรวจเรียกในค้อมาสอบปากคำโอ้โหสอบปากคำนานนะคะสี่ชั่วโมงกว่า
แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลว่าคืนวันจันทร์รุ่นพี่ที่รู้จักกันชวนไปคาราโอเกะ
พอไปถึงก็ไปนั่งที่โต๊ะของในเอกเพื่อคุย กันกับรุ่นพี่ วงจรปิดตัวนั้น
ในเอกไม่พอใจแล้วก็มองหน้า
ในเอกลุกขึ้น ชี้มือท้าทายให้ออกไปหน้าร้านเหมือนกับไปใส่กันหน้าร้านไหม
ค้อบอกว่าผมก็ไม่ได้หาเรื่องอะไรเขาก่อนนะ
เหตุการณ์ที่ร้านอาหารอีสานของตัวเองเมื่อคืนตอนแรกคิดว่าอ๋อจะมาคุยใช่ไหม นี่ตรงนี้
นึกว่าจะมาคุยกับโอ๊ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่คาราโอเกะสงสัย
มาคุยมาเคลียร์ สุดท้ายมันไม่ได้เคลียร์ค่ะ กลายเป็นว่ามารุมทำร้ายเลย
ขอบอกมีทั้งขวดเบียร์ตีหัวมีทั้งอะไรเลยกลัวมาก
กลัวว่าจะถูกเอาคืนอีกรอบหนึ่งนะคะ
มาเคลียร์ เขามารุมตีพวกผมเลยในร้าน เขาบอกว่าเขาแค่ว่าจะมาเคลียร์จริง ๆ แต่ว่าพฤติการของเขาที่พี่เห็นคือยังไงมา
คือเขาซัดเลยเหรอหรือเขาได้พูดไหม ซัดเลย ในร้านคาราโอเกะใครเป็นฝ่ายหาเรื่องใครก่อนครับตกลงขอขอขอคำยืนยันหน่อยพี่ คาราโอเกะผมผมไม่พูดดีกว่า เรามองหน้าเขาไหมเขามองหน้าเราไหม มอง
มองกันทำไมครับผมใครเป็นฝ่ายมองใครก่อน มันเพราะว่าผมไปที่หลัง

ครับ เพราะว่าคนเราจะไปพูดคนเดียวไม่มีหรอก

งั้นลองฟังข้อมูลจากคู่กรณีในค้อนะคะก็คือในเอก
ทีมข่าวติดต่อไปที่ในเอกค่ะในเอกเล่าเรื่องในมุมของในเอกแบบนี้ค่ะ
คืนวันที่สิบสามมีนาคมก็คือคืนวันจันทร์ใช่ไหมคะ
รุ่นพี่ที่รู้จักกันชวนไปคาราโอเกะ
แล้วกลุ่มของในค้อคนเจ็บ เดินเข้ามาในร้านนั่งโต๊ะฝั่งตรงกันข้าม
แล้วก็เดินมาหารุ่นพี่ของในเอกรู้จักกันมาก่อนนั่นแหละ
ระหว่างที่คุยกันโอ้โหในคอพูดเสียงดังมากคุยกันเสียงดังมาก
เอกบอกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เพื่อนของในค้อ หันมามองผม
แล้วตบโต๊ะเสียงดังพุ่งจะมาทำร้าย
เพื่อนของผมเลยเข้ามาห้ามมันเลยเกิดเรื่องชุลมุนวุ่นวาย

เมื่อวานนี้เอกบอกว่า เอา จริงคือผมมาชวนรุ่นพี่แล้ว ก็จะเห็นว่า
แล้วก็ชวนเพื่อน สี่คนไป ร้านของใน ค้อ ตั้งใจจะ ไปเคลียร์ จริงเอ่อ ตรง ที่ตรง ที่ยกแก้วอยู่โต๊ะข้างๆ

อยากจะไปเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นในร้านคาราโอเกะ
ไม่อยากจะให้มีอะไรมันค้างคาใจกัน
เพราะว่าเอกบอกผมก็เป็นลูกค้าร้านค้อนะอาหารอีสานร้านนี้
ผมก็ไปกินนะเลยอยากจะไปเคลียร์

แต่พอไปถึง รุ่นพี่ ก็กลัว ว่าจะ ถูกรุมทำร้ายกล้องอะ เล็งอยู่ข้างๆอะ ตลอดเลย
เลยต่อยค้อไปก่อนเลยครั้งหนึ่ง

แล้วจังหวะที่เพื่อนของเอกหยิบขวดเบียร์มาเนี่ย
มันเป็นช่วงที่หลานในค้อเข้ามาห้ามพอดี

หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป

ไม่ได้เจตนาจะโอ้โหยกพวกไปรุมทำร้ายอะไรเลย

เหมือนที่นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ด้วยนะ
ที่เห็นผมจะถูกรุมถูกประชาทัณฑ์เขาก็เลย ต่อยไปก่อนหมัดหนึ่ง พอต่อยหมัดหนึ่งนี้เหตุการณ์มันก็เลยชุลมุนเลยครับ ชุลมุน ไอ้ฝั่งพวกผมนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คนหรือว่าไปทำร้ายใครหรือว่าจะไปทำร้ายคนที่ไม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่าไปทำร้ายผู้หญิงเลยครับ

จะคุยให้มันจบไปเนี่ยที่ผมไม่คุยเมื่อวานอะเพราะที่ให้มันจบอะ เขาอ้างว่าจะไปคุยให้มันจบค่ะพี่อุ๋ย

ยังไงกันคะแล้วคุณผู้ชมก็งงเหมือนกันว่า

แล้วมันต้องบานปลายมาจนถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ติพยายามจะเป็นคนเคลียร์อยู่หลายเรื่อง

ทางฝั่งในเอกผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าผมขอความเป็นธรรมด้วย
แล้วผมจะเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจ ตำรวจบอกว่าตอนนี้รอใบรับรองแพทย์นะคะ
ดูอาการบาดเจ็บของในค้อค่ะว่าบาดเจ็บขนาดไหน
แล้วก็ต้องเรียกในเอกมาสอบปากคำด้วยนะคะคือก็ต้องสอบปากคำจากทั้งสองฝ่าย
หลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ